เรามาต่อกันที่การวิเคราะห์ภาวะทางเศรษฐกิจ
รวมทั้งการลงทุนตลอดทั้งวันนี้กันหน่อยว่าทิศทางเป็นอย่างไร
วันนี้ครับพบกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ

และคุณทศพรโสพลเสถียรสุขครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

ปรับตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม
บวกไป สามจุดห้าเจ็ด จุดนะครับ
ก็ทำอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แล้ว

คนที่ซื้อสุทธิต่อเนื่องเลยสองวันแล้ว ก็คือนักลงทุนสถาบันนะครับเมื่อวานซื้อนี่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
ขณะที่นักทุนต่างชาติขายมา หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน นะครับ ก็ยังให้เห็นว่ายังมีคนสนใจการลงทุน อ่า ครับ ใช่
บันซื้อก็คือซื้อเก็บเข้าพอร์ต

ครับผมนะครับแล้วเขาก็ต้องเข้าไปซื้อในตลาด
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาว ส่วนใหญ่ ใช่ใช่ ครับ

อ่าใช่ ขอกลับไปสู่ประเด็นต่างประเทศก่อนครับพี่ทศ

ก็ทั่วโลกต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณทรัมป์แกก็บรรเลงกันซะเรียบร้อยไปหมด
ดอลลาร์ก็อ่อน ดาวโจนส์ก็ลง ปรับตัวลง

เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์บวกไป ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหก จุดค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่นะครับ ดอลลาร์ก็เริ่มกลับขึ้นมาดีขึ้น

นะครับก็เนื่องมาจากว่าทุกคนก็ยังตั้งหน้าตั้งตา
รอการประชุมผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศชั้นนำต่างๆใน สัปดาห์นี้
ทุกคนก็เฝ้าต่อเฝ้าจับตาดูว่าคุณเจเน็ตเยเลน
ผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะมีการประกาศไหม
ว่าในเรื่องของ balance sheet ที่ว่าเราเคยเอาเงินเข้าไปซื้อพวกพันธบัตร
ถ้าหยุดซื้อสภาพคล่องจะเป็นยังไงตลาด
ทุกคนจับตาดูอยู่ นะครับแล้วก็ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนติดตามกัน
ก็คืออัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐซึ่งสิ้นปีนี้คาดว่าจะขึ้นหรือเปล่า
แต่เดิมเขาว่าขึ้นแน่ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเสียงเริ่มลดลงนะ ใช่
เพราะว่าไม่แน่ใจ เพราะว่า ตัวคุณทรัมป์เองก็ก็มีบรรยากาศของของของความหลาย ๆ อย่างที่ไม่แน่นอนนะ ไม่ แน่ใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดก็มีบอกว่าเรื่องของอัฟกานิสถานใช่ไหม
โอ้โหก็เขาเรียกว่าความมั่นคงทั่วโลกนะ
เวลาคุณทรัมป์พูดอะไรแต่ละทีเนี่ยเกาหลีเหนือก็รอบหนึ่ง

ก็คือเกี่ยวกับการต่อต้านก่อการร้าย

บอกว่าจะต้องลุยเต็มที่แล้ว
อยากจะเอาชนะให้ได้ อย่าง ชัดเจนนะครับเอาชนะ ให้ได้
แต่ว่ารอบนี้เองก็บอกว่าตัวเศรษฐกิจของของโลกนะครับ

นะครับแล้วก็ทองคำด้วยก็ดีขึ้น
ดังนั้นเราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจทั่วโลกปีนี้
น่าจะขยับตัวได้ดีขึ้น นะครับนี่ทำให้ต่างประเทศ
ก็ต้องติดตามเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ตลาดทั่วโลกดูเขียวหมด
วันนี้เป็นวันที่สดใสของทุกคนนะครับ
กลับมาสู่บ้านเราโอ้เมื่อวานเพิ่งประกาศนะ
เพราะว่าผ่านไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สอง
ไตรมาสที่สองเนี่ยงบการเงินของบริษัทจดทะเบียน
หรือเศรษฐกิจบ้านเราก็เริ่มจะออกมานะครับ

เขาบอกว่าก็โตโดยรวมนะครับรายได้รวมโต
นะครับ ท่านลองนึกภาพก่อนนะเวลาเขาขายออกไป

ยอดขาย ยอดขายเนี่ยดูโตเพราะว่าจะมีคนซื้ออยู่

หน้าที่ของบริษัทหลักบริษัทจำกัดต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีทางมีทางเดียว
คือพยายามรักษายอดขายให้ได้อันที่หนึ่ง

จากการลงทุนภาคเอกชนที่เริ่มดีขึ้น
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับในสไลด์แรกเลยนะครับ
ทุกท่านจะเห็นว่ายอดขายรวมเนี่ยโอ้โหค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับ
กำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนนี่ไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสอง

ไตรมาสหนึ่งที่บริษัทจดทะเบียนในบ้านเรานะ

ไตรมาสหนึ่งนี่สองแสนแปด สองแสนกว่าล้าน
พันกว่าล้าน เยอะนะนี่คือกำไรนะ

ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าล้าน

แต่ว่าต้องถือว่าไตรมาสสองส่วนใหญ่จะเป็น cycle นะ

แต่ไตรมาสสามไตรมาสสี่ต้องมาติดตามดู
เราเชื่อว่าไตรมาสสามก็น่าจะเริ่มขยับขึ้น

และที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับนักลงทุนทุกคน

ว่าจ่ายปันผลปีนี้
มากกว่าปีทีแล้วนะ

เพราะว่าอย่างน้อยผู้ถือหุ้น
ก็เหมือนเป็นการลงทุนเวลาที่เราซื้อหุ้น

เงินปันผลก็เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทน

ใช่เพราะฉะนั้นเงินก็จะเข้ากระเป๋าทุกคนไง

เราก็หวังว่าเหล่านี้แหละจะเป็นเกิดกับเกิดเป็นเป็นรายได้ส่วนเพิ่มนะครับ
ให้กับนักลงทุนแล้วก็เอามาจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นภาคการบริโภค
ใช่นะครับซึ่งตัวเลขคาดมากกว่าปีที่แล้ว
ปีแล้วนี่จ่ายไป แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้าน

คาดว่าทุกคนน่าจะยิ้มปีนี้ ใช่

ก็ทางสำนักงาน คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ก็โดยรวมนี่ดูโตขึ้นค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ

มาสแรกเนี่ย สามจุดสาม มากกว่าการคาดการณ์

ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะไส้ในกันนะครับ
แต่เทียบในแต่ละประเทศนี่โอ้โหดูแต่ละประเทศ
เรานี่ยังอยู่กลางเขานะ ถือว่า
เกาะกลุ่มนะ สาม สาม สี่เปอร์เซ็นต์ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ
นะครับแต่คนที่โตหนักนี่น่าจะเป็นทางจีน
นะครับอยู่ที่หก จีนก็หกประมาณประมาณหกกว่า อินเดียอินเดียโตสุด
อินเดียน่าอยู่แถวๆประมาณเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับอย่างที่เราเคยเอามาฝากก่อนก่อนที่แล้วว่า

ถ้าเรามาดูนะครับจากสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่า
สิ่งที่เราน่าจะสบายใจขึ้นก็คือ
รายจ่ายภาคครัวเรือน ที่ยังยังเพิ่มสูงขึ้น
เราก็เชื่อเราก็เชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นถามว่า
บวกบวกสามเนี่ยถามว่าเราดีดีใจขึ้นไหมบอกว่าก็
ก็แสดงว่ายังมีการใช้จ่ายได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
แต่ก็ถือเป็นบวกถือว่าเป็นทรายที่ดี
เพราะว่าการจับจ่ายใช้สอยภาคครัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีหรือตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แต่ตัวที่เราคุ้นเคยก็คือเรื่องของสาขาโรงแรมและภัตตาคาร
อันนี้ การท่องเที่ยว อ่า อ่า ท่องเที่ยวบริการ
ภาคการส่งออกบวกไปจุดบวกไปหกเนี่ย

ถ้าเราดูอย่างนี้เราเราเชื่อเราเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นทรายที่ดี
ภาคการบริการที่ดีขึ้นภาคการส่งออกที่ดีขึ้น

เราเราไม่ได้รอแต่ภาครัฐอย่างเดียว อันนี้เป็นสัญญาณที่ดี
นะครับแต่ภาครัฐนี่ใครติดตามข่าวนะครับ
เดี๋ยวจะมีประมูลนะในช่วง สิ้น เดือนนี้ อ่า ใช่
อีกสองครั้งนะแล้วก็เดือนหน้านะครับ
ก็น่าจะเห็นการลงทุนภาครัฐที่ชัดเจนมากขึ้น

ก็น่าจะอยู่ในกรอบที่ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้
ใช่นะครับก็ตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียว
เพราะว่าสุดท้ายนะตัวเลขที่ผมกำลังติดตามอยู่

ดงว่าเอกชนส่งสัญญาณนิด
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าต้องปรับในเรื่องของเอ่อ
เขาเรียกวิธีวิธีการผลิตอะไรใหม่ๆนะครับ

ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นติดตามตัวเลข จี ดี พี กับพวกเรา

บัวหลวงนะครับครบถ้วนนะครับพี่โรส ขอส่งคืนให้คุณกรอบที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ

คุณผู้ชมก็ลองไปประเมินแล้วก็ลองไปวิเคราะห์
เพื่อไปลงทุนให้เราได้ผลตอบแทนกลับมาแล้วกันนะครับ